ในวันนี้นะคะในโลกโซเชียลเนี่ยก็ตลบอบอวนไปด้วยบรรยากาศแห่งความรักของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ที่เขาถือเอาวันวาเลนไทยนี่แหละเป็นการเปิดตัวแล้วก็เป็นการแสดงความรัก
ระหว่างกันออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันจะมีคู่ไหนมีใครกันบ้างเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคู่แรกกันก่อนเลยค่ะ
คู่แรกของเรานะคะหวานหยดมดเนี่ยไต่ตอมกันเป็นแถวเป็นแนว

และแล้วของขวัญที่ว่าค่ะคุณผู้ชม
ส่งตรงถึงมือพี่ชายคนสนิทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นช่อดอกกุหลาบสีชมพูสุดหวานพร้อมกับหมวกสีดำจากแบรนด์หรูอย่างบาลองเซียก้า
ดูทีท่าฝ่ายชายจะเป็นปลื้มเอามากนะคุณนอกจากจะเป็นการโพสต์แล้วเนี่ย
ยังบอกอีกด้วยว่าจะใส่อีกต่างหากเออซื้อให้ไม่ใส่ก็แปลกแล้วนะ
ใช่ค่ะส่วนสองสาวที่ปากแข็งปากแข็งซะเหลือเกินอยากจะหยิกปากสักทีนึงนะคะ
บอกว่าโสดโสดทั้งเชียร์ที่คำพรและเมพิชชนาธิ์แต่ดูท่าว่า
วาเลนไทยนี้ไม่ได้เปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เชียร์เนี่ยเขาก็ไปดินเนอร์หวานอยู่กับใครไม่รู้
ไปนั่งดินเนอร์กับใครมีดอกไม้หนึ่งดอกวางอยู่ด้วย
ปากไม่ตรงกับใจไม่ชอบเลย
นั่นน่ะสิส่วนอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้ก็ครองสถานะโสด
นั่นก็คือเมพิชชนาธิ์นะคะมีชายหนุ่มปริศนาจ้า
ส่งดอกกุหลาบไปให้คือไม่ใช่ปริศนาหรอก
ก็มีการแท็กชื่อไปหาชายหนุ่มคนนั้นด้วย

แต่ว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า

เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันเธอแท็กเอาไว้
ขณะที่แฟนเก่าของคุณเมพิชชนาธิ์อย่างเจชนะทิพย์เนี่ย

บางครั้งมันยากที่จะทำความเข้าใจ
ว่าบางคนสามารถอยู่ได้ในหัวใจ
ไม่ใช่ในชีวิตจริงของคุณ

แต่ถ้าจะมาแนวหวานหรือว่าหวาดเสียวหน่อย
คุณผู้ชมดูสิจะไม่ให้หวาดเสียวได้ยังไง

ใช่ไม่ใส่เสื้อผ้าแต่เขาก็มีอะไรปิดบังอยู่นะคะ
วาเลนไทยนี้เนี่ยได้ดอกไม้กับเขาเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่กล่องดอกไม้
หรือว่าเรือนร่างหรือว่ารอยสักของหนุ่มแท็กกันดีนะคะคุณผู้ชม
คืนนี้จะเอากี่ดอก น่าจะหมายถึงดอกไม้ จะเอากี่ดอกใช่ไหมคะแท็ก ยังไงก็มาเคลียร์กับดิฉันด้วยนะคะว่ามันหมายถึงกี่ดอกอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆก็นะ โอ้ย ใช่ค่ะคุณ
ดูที่อยู่ในกล่องก็น่าจะประมาณห้าดอกน่าจะเกินห้าดอก

แต่เมื่อสักครู่เนี่ยแอบเสิร์ชหาอย่างที่คุณบอกว่า
เขาบอกว่าดอกไม้สีชมพูเนี่ยที่หลายคนได้รับเนี่ยมันหมายถึงความรักที่อ่อนโยนน่าธนุถนอม
เป็นความรักที่แบบว่าหวานละมุนสดใสอะไรประมาณนี้
ดอกไม้สีแดงก็รักเดียวใจเดียวนะคะ
แต่ว่าคนแถวนี้แอบได้ดอกไม้สีโอรสดอกกุหลาบสีโอรส
สีโอรสเนี่ยหมายถึงอีโรติกนะคะโอ้คิดลึกกันไปนั่นเลย